และตอนนี้ก็เป็นที่แน่นอนแล้วนะครับว่าฟิลิปปินส์ได้ผู้นำคนใหม่ที่ชื่อว่า
โรดริโก ดูเตอร์เต้หลังจากที่คู่แข่งคนอื่นๆ ประกาศยอมแพ้ไปหมดแล้ว
ลีลาที่โผงผางและประสบการณ์การเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
ที่ใช้ความรุนแรงปราบความรุนแรงเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ที่ทำให้ชาวฟิลิปปินส์เลือกชายผู้นี้เข้ามาบริหารประเทศ
แต่ว่าแนวทางนโยบายของเขาทำให้หลายคนกังวลนะครับว่า
ฟิลิปปินส์อาจกำลังเดินเข้าสู่ผลิตการยุคใหม่
ซึ่งจะนำพาประเทศกลับสู่วังวนเดิมทางการเมือง
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่ประชาชนต้องลุกขึ้นมา
ขับไล่ผู้นำเผด็จการเฟอร์ดินานด์มาโกสลงจากตำแหน่งครับ
ผลงานกำกับของคลินต์ อีสต์วูดกับบทบาทตำรวจที่ปราบคนร้ายแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
ไม่ค่อยสนใจกฎหมายและหยาบคายเป็นนิสัย
ซึ่งชื่อของแฮร์รี่ คาลาฮาน ตัวเอกของเรื่องได้กลายเป็นสมญานามใหม่
ก็มีวาจาที่โผงผางและโด่งดัง
จากประวัติการปราบอาธิกรรมและยาเสพติด
สมัยการเป็นนายกเทศมนตรีเมืองดาวาว
ที่มีความรุนแรงไม่แพ้กัน
ตลอดช่วงเวลาการรณรงค์หาเสียงของนายดูเตอร์เต้

เพื่อแก้ปัญหาประเทศเป็นจุดขายมาโดยตลอด
อย่างเช่นการหาเสียงที่เห็นอยู่นี้
ที่เขากำลังบอกกับทุกคนว่า
เขาก็จะฆ่าทิ้งทันที
หลังผลการเลือกตั้งเบื้องต้นชี้ว่า
นายดูเตเต้จะเป็นว่าที่ผู้นำฟิลิปปินส์คนใหม่
เขาได้ประกาศว่าจะเป็นประธานาธิบดีที่เข้มงวด
โดยย้ำว่าจะเป็นพระเด็จการที่ต่อต้านปีศาจ

และยังแสดงความมั่นใจโดยย้ำว่า
พร้อมที่จะลงตำแหน่งภายใน หก เดือน
หากไม่สามารถทำตามที่สัญญาเอาไว้ได้
แต่สิ่งแรกที่เขาจะทำในฐานะประธานาธิบดีอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาอาชญากรรมหรือยาเสพติด
แต่อาจเป็นการเปลี่ยนวิถีการเมืองของฟิลิปปินส์ในฐานะที่เขาไม่ใช่คนที่ถูกกลุ่มการเมืองในเมืองหลวง
ผลักดันเหมือนผู้สมัครคนอื่นๆ
เห็นได้จากการออกมาเปิดเผยล่าสุดของคนใกล้ชิดที่ระบุว่า
นายดูเตเต้หวังที่จะเปลี่ยนแปลงระบบการเมืองของฟิลิปปินส์
เดิมมีลักษณะคล้ายสหรัฐอเมริกา

เพื่อเปิดทางให้กับกลุ่มการเมืองท้องถิ่น
เข้าสู่สนามระดับประเทศได้ง่ายขึ้น
หลังจากที่ผ่านมานายดูเตอร์เต้มองว่า
ระบบการเมืองของฟิลิปปินส์ในปัจจุบัน
เอื้อประโยชน์กับกลุ่มการเมืองในกรุงมณิลา
เมืองหลวงของประเทศเท่านั้น
ลีลาและประวัติการทำงานของนายดูเตอร์เต้
ถูกใจชาวฟิลิปปินส์จำนวนมาก
แต่ก็มีอีกจำนวนไม่น้อยที่กำลังกังวล
ว่าการพูดที่โผงผางและท่าทีที่รุนแรงแข็งกล้าว
รวมถึงความพยายามเปลี่ยนฐานอำนาจเดิม
จะทำให้เขากลายเป็นพระเด็จการคนใหม่
ที่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งกลุ่มชนชั้นนำ
ไปจนถึงกลุ่มชนชั้นกลาง
และกลุ่มเศรษฐีเกิดใหม่ตามหัวเมือง

วงจรการเมืองของฟิลิปปินส์
ต้องกลับไปเหมือนเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว
ที่ประชาชนต้องออกมาขับไล่ประท้วง

อย่างนายเฟอร์ดินานด์ มาโกส
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน